เรื่องของการแฮ็กเฟซบุ๊กไปหลอกยืมเงินคน
คราวนี้แม่ค้าเสื้อผ้าจังหวัดชายนาฏเนี่ย
ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง

พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ขายของออนไลน์
มักจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้หน้าเฟส
แล้วบางคนตั้งรหัสเข้าเฟสของตัวเองด้วยเบอร์โทรศัพท์
มันเป็นการเดาที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่จะมาแฮ็กเฟซ
ทีนี้เจ้าโจรออนไลน์เขาก็เลยใช้เบอร์โทรศัพท์ของท่านนี่แหละครับ
ไปเป็นรหัสในการที่จะแฮ็กเฟสของท่านเองนะครับ
นี่คือเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าคุณสุทธิราพงพเดิมนะครับเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองชัยนาทหลังถูกคนร้ายแฮ็ก เฟซบุ๊ก แล้วก็ไปหลอกยืมเงินเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก
โดยมีคนหลงเชื่อนะและโอนเงินไปแล้ว
ตัวคุณสุธิราเองนะครับก็บอกว่า
ประมาณเที่ยงคืนวันก่อนมีเพื่อนโทรศัพท์มาจากจังหวัดระยอง
ถามว่าไอ้ที่โอนไปให้ได้รับเงินหรือยัง
คุณสุธีราตกใจโอนอะไรเธอ

โป๊แตกโอนอะไรเธอเงินอะไรเหรอเธอ
ซักกันไปซักกันมาเพื่อนก็บอกอ้าวก็เธอยืมเงินฉันไง
เธอเฟสเข้ามายืมเงินฉันฉันก็โอนไปแล้ว
ยอดแรกสี่ร้อยสี่สิบบาทฉันก็โอนเพิ่มอีกยอด หนึ่งพันหกร้อย บาท
รวมแล้วฉันโอนให้เธอ สองพันสี่สิบ บาทเธอได้รับไหม

บอกว่าขอ วานโอนค่าของให้ วานโอนค่าของให้ลูกค้าหน่อย
ว่า ว่าวานโอนให้ทีเนาะยอดพัน
พอให้ลูกค้าเนี่ยค่ะให้ลูกค้า เขาเหมือนว่าเราเป็นร้านค้าไงค่ะ
ก็เหมือนว่าประมาณว่าเหมือนแสดงตัวยืมเพื่อให้จ่ายให้ลูกค้า
แต่ว่าเพื่อนก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นชื่ออื่น

คือเจ้าโจรออนไลน์ก็ไปหลอกเพื่อนของคุณสิทธิราบอกว่า
เดี๋ยวฉันจะต้องโอนเงินให้ลูกค้า
แต่ว่าตอนนี้ฉันยังอาจจะมีปัญหาอยู่
ด้วยเหตุประการใดก็ตามเธอช่วยโอนให้ไปก่อนได้ไหม
และท้ายที่สุดก็มีการองค์การโอนเงินจริง
ตำรวจบอกว่าเตือนเลยพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเปลี่ยนรหัสบ่อย
และขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน้าจอ
โจรเขาจะใช้โอกาสตรงนี้แหละ
ในการที่จะเข้าไปสวมรอยกลายเป็นคุณนะครับ